ค่ะข่าวนี้ก็โหดจริงค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
โหดปืนตบเมียแล้วจังหวะที่เอาปืนตบอะ
นิ้วคงอยู่ในโก่งไกลปืนอะ แล้วปืนมันก็เลยปั้ง เออ
เมียนะตอนแรกนะไลฟ์สดอยู่ด้วย
โอ้โหเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะ

ยิงกู เออยิง เออกูยิงมึง มึงใส่ที่กูมาก็
ยิงกูปะ
Boleh lah.

กันเลยเยอะ
โอ้โหคุณผู้ชมที่ปล่อยยาวเนี่ยในมุมกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมของทุกคนเลยนะว่าทำยังไงบ้าง
ลูกศรแดงคือแม็กซ์ทุ่งจีนคือคนที่ก่อเหตุ
ลูกศรเหลืองคือภรรยาค่ะฟ้า
แล้วจังหวะที่เขาแบบเถียงกันแล้วมีจังหวะแม็กขู่เห็นไหม
หลังจากนั้นมีแม็กซ์อะยิงปืนขู่ด้วยเปรี้ยงหนึ่งอะ

จังหวะตรงนี้ค่ะผู้ชายที่เราไม่ได้มีลูกศรนั่นเพื่อนของแม็กซ์นะ

ปืนมันปั้งขึ้นมาค่ะ

แล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นนิ้วน่ะมันอยู่ในโก่งไกลปืนหรือเปล่า ลักษณะ

รอบนึงแล้วเดินไปที่ที่ที่ศพของแฟนของภรรยาไปเอากุญแจรถ
ไปเอากุญแจรถแต่ไม่ได้ช่วยเมียอะไรเลย
หลังจากนั้นก็ขึ้นมาบนรถแล้วก็ให้ผู้หญิงทุกคนขึ้นรถสีขาวคันนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้แม็กซ์ทุ่งจีนวัยสามสิบปีนะ
แล้วก็ฟ้าจรัญญาโยธากุลค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นภรรยา
นี่ฝ่ายหญิงเขาก็มาหาผู้ชายแหละเพราะก็คงจับได้
ว่าผู้ชายมาอยู่กับผู้หญิงอื่นหอบผ้าหอบผ่อนมาค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชม เราได้ยินเสียงจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วนะ
ว่าเขามีการทะเลาะอะไรเขาพูดอะไรกัน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่งค่ะเมื่อวาน
ตรงนี้เป็นห้องเช่าในซอยโรงน้ำมันมะพร้าวเก่า
หรือว่าซอยเปเป้ที่ถนนกระโรมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ซึ่งเราจะเห็นนะว่าอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ
มุมของฟ้าผู้ตายที่มีการไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นี่ให้คุณผู้ชมดูแบบทั้งสองมุมเลย
เพราะว่ามือซ้ายของฝ่ายคนตายน่ะ
ถือโทรศัพท์เอาไว้ตลอดเวลาเลยนะ ครับ

ค่ะกูก็ไม่ได้เอามึง นี่นี่

ให้คุณผู้ชม ได้ยิน เออเออตอนที่แบบมีเหตุทะเลาะกัน เก๋งฟ้านะ
คุณผู้ชมยังจำภาพแบบมุมกว้างกล้องวงจรปิดได้ใช่ไหม
ดันมอเตอร์ไซค์ล้มไปเลย ใช่แล้วหลังจากนี้ไม่กี่วินาที
จะเดินเข้ามาตบแล้วก็ปั้งจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็ไปตรวจสอบศพของนางเสาฟ้าเนี่ยผู้ที่เป็นภรรยาเนี่ยโดน
เหมือนกับมีแผลโดนยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องถามเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ยังมีเพื่อนของแม็กซ์เองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เพื่อนแม็กซ์เนี่ยชื่ออภิเทพครับ ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
แม็กซ์เนี่ยขับรถหลบหนีอย่างรวดเร็วเลยนะ
แล้วเป็นถ้านับจากจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่

แม็กมุ่งหน้าออกถนนใหญ่ไปเส้นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีครับ
หลังเกิดเหตุเพื่อนและผู้หญิงอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็
โดนตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราชด้วยครับ
ก็คือเนี่ยเพื่อนผู้ชายคนนึงแล้วเมื่อกี้ผู้หญิง
สรุปคือเรานับดูมันก็เหมือนจะสามเนอะ
เห็นอยู่นะคะมีเสื้อดำเสื้อขาวเสื้อชมพูอะไรนะคะ
ขณะที่นางมณฑานิลวันแม่ของผู้ตายเล่าบอกว่า
ปกติจะอยู่คนละบ้านกับลูกสาวคนนี้นะ
นานทีนะจะมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกัน
เพราะว่าลูกเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารทำงานกะกลางคืนด้วย
นะฮะลูกเขยในแม็กซ์เนี่ยลูกเขย
แม่ท่านเล่านะแม่ผู้ตายเล่านะบอกเจ้าชู้มาก
ทั้งที่อยู่กินกันมาสิบสองปีลูกสองคนแล้วล่ะ

เสียใจมากยังทำใจไม่ได้ต้องมาเสียลูกสาวแบบนี้
นอกจากนั้นคุณผู้ชมคะทีมข่าวนี้ยังได้ข้อมูลมาด้วย
คราวนี้เป็นคลิปเสียงเดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณผู้ชมฟังด้วย
ถามว่าคลิปเสียงนี้มันเป็นคลิปเสียงอะไรล่ะ
เป็นคลิปเสียงที่ฟ้าซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนะ
เคยโทรหาผู้หญิงผู้หญิงที่ชื่อพลอยน่าจะเป็นผู้หญิงอีกคนนึงของแม็กซ์อะ
ถามว่าที่คุยกันเนี่ยคลิปที่เราจะเปิดให้ฟังเนี่ยนะ
คุยกันนานหรือยังน่าจะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนจะมาเกิดเหตุการณ์นี้
ไม่นาน เออไม่นานเลยแล้วลักษณะฟ้าเนี่ย
ฟ้าเหมือนกับจะพูดกับผู้หญิงปลายสายคือพลอยอะเหมือนกับแบบเออเตือนแล้วนะ
ทำไมยังจะมาคบกับสามีของเธออีก
แล้วฝ่ายพลอยเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับแม็ก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังเองเลยค่ะ
เก่งนั่งคุยกับพวกเขาโดยที่ว่าเขาเตือนไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยังคุยกับพวกเขาได้ถ้า
รูปกันวิดีโอคอลกัน ปีปีต้องไปท่านเจนปีนะว่าเล่นอะไรกับน้องไหวมั้ง มึงสมควรไหมแล้วมึงย้ายกูปบ
หน้ามึงนะเอามึงมีอะไรพูดเลยมั้ง เอามึงพูดปะมึงมีอะไรพูดเลยมั้ง พวกกูกูตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องว่างเวิร์ด ก็คือว่า ก็คือว่าพี่ที่ตบอย่างเดียวเลย พี่ต้องฟังกัน เออกูตบ เอาฟังวะ
แกไม่มีเมียเลวแกเลิกเลว อ๋อแต่มึงเชื่อมันทั้งทั้งที่มึงเห็นว่ากูก็ยืนกับมันเนี่ยเก้าเก้าบอย นี่ไงนี่ไงเนาะคุณผู้ชมก็ได้ยินอะ เออ ครับ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยนะก็ต้องเก็บรวบรวม
หลักฐานทั้งหมด เลยค่ะ มีอะไรบ้างกล้องวงจรปิดอย่างที่เห็น แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ของทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะคะ ทางฝั่งฟ้ารวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับแม็กที่ตอนนี้แม็กกำลังหนีอยู่แล้วก็มาดำเนินคดี คุณผู้ชมคะแม็กเนี่ยนะจากการไปตรวจสอบประวัติเนี่ยคือมันมีประวัตินะว่าเขาไปมั่วพัวพันกับยาเสพติด อืมอืม แล้วแม็กเนี่ยเป็นน้องแท้ๆของ
เสพติดแล้วมีหมายจับแล้วก็หนีการจับกลุ่มของตำรวจไปหลายรอบจนท้ายที่สุดพี่ชายของแม็กกำก็ถูกตำรวจสืบนครศรีธรรมดาเนี้ยน่ะครับพี่สามันเสียชีวิตเมื่อวันที่หกกรกฎาที่ผ่านมาอ๋อทีนี้แล้วคือครอบครัวที่เขาไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อว่าเป็นการลั่นอ่าเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเนี้ยแอดคล
ยกปืนขู่ มีการยิงขู่อยู่ใน ห้อง ใช่ ใช่ เหมือนกับจะ เล็งอะจะเล็งไปที่ฟ้ารอบนึงแล้วก็ยิง ปั้งรอบนึง อ่า นี่แหละ ญาติเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าลั่นแม้ว่าลักษณะท่าทางตอนเกิดเหตุก่อเหตุอะ จะเป็นลักษณะการตบ แล้วเพื่อนของแม็กเนี่ยจะมาให้การบอกว่า เป็นการทำ ปืนลั่นอ่านี้เดี๋ยวต้องพิสูจน์กันล่ะ อืม อืม อืม ครับค่ะ ปืนลั่น เออ ค่ะ ปืนลั่น เออ ครับ